คุณผู้ชมคะยี่สิบชั่วโมงที่แล้วค่ะมีเรื่องให้ต้องตามกันอีกแล้ว
ครับ วงการสงฆ์ไม่แผ่วจริงจริงครับ
คราวนี้คุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรนะคะยี่สิบชั่วโมงที่แล้ว
โพสต์สเตตัสแบบนี้ค่ะตาเถนตายแล้ว
มีคนส่งรูปพระฉันบวบมาให้ดิฉันดู
ทราบว่าเป็นถึงรองเจ้าตำบลด้วยเป็นพระวัดหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์
ชอบปลุกเสกออกพระออกเหรียญให้คนบูชาตายแล้ว
วอแหวนยาวโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
จากที่กำลังง่วงเพราะว่าตอนโพสต์ในเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาที
คนตาตื่นเนี่ยเห็นไหมกดไลค์ประมาณสองหมื่น
เมนต์แปดร้อยแชร์ไปกว่าสองร้อยแล้วอะค่ะ
ผ่านไปอีกสิบนาทีตีหนึ่งสี่นาทีโพสต์ที่สองก็โผล่มาบอกว่า
พระมหารูปหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่เป็นรองเจ้าคณะตำบล
ปลุกเสกขายวัตถุมงคลเลี้ยงเด็กหนุ่ม
ดิฉันให้เวลาท่านสามวันในการสละผ้าเหลืองถ้าไม่สละ
ดิฉันจะเอาภาพฉันบวบของท่านไปให้สื่อนะคะ จบ
ถัดมามีการโพสต์บอกว่าตื่นเช้ามาผัดบวบ
เพื่อรอตักบาทพระคุณเจ้าค่ะแล้วเช็คอินที่วัดวัดหนึ่ง
อืมเอาสิคะ โอ้โหวัดนี้ที่เขาเช็คอินอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่กว่าสองร้อยคนพอรู้ข่าวปุ๊บทยอยเลยนะ
เดินทางไปรวมตัวกันที่วัดวัดนั้นเลยนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ตามไปด้วยเหมือนกันครับ
แต่ตอนทีมข่าวไปถึงเนี่ยเจ้าอาวาสวัดไม่ได้อยู่ที่วัด

พระเลขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปรับกิจนิมนต์ที่จังหวัดไหนค่ะ
ได้คุยกับกรรมการวัดนะคะบอกว่า
ท้าเลยถ้ามีหลักฐานก็งัดออกมาโชว์เลยสิ
ถ้าผิดจริงผมไม่ปกป้องอยู่แล้ว
เขาเป็นคนชัดเจนเสมอเนาะ ใช่ครับ
ท้ามา เขาก็ปล่อยกลับไปนะคะ

สวมเสื้อยืดสีฟ้าอยู่ในท่ายืน
ส่วนชายอีกคนเป็นผู้ชายหัวโล้นอยู่ในท่า
ไม่แน่ใจว่าท่าไหนแต่ว่า
ศีรษะเขาอยู่ในช่วงประมาณท้องอยู่ที่ประมาณเอว

ภาพไม่งดไม่งามจะให้ดิฉันแชร์จริงเหรอคะ
ฉันไม่อยากให้ภาพแบบนี้อยู่ในโซเชียลเลยนะคะ
ไม่ได้สงสารพระแต่สงสารเด็กในรูปค่ะ

เปลี่ยนชุดซะหรือไม่ก็กลับวัดไป
ประชุมเปิดอกยอมรับกับชาวบ้านอย่างตรงไปตรงมา

เซอร์หน้าของผู้ชายเสื้อฟ้า
แต่หน้าของชายหัวโล้นไม่มีการเซ็นเซอร์เลยนะคะ

มีรายงานว่ามีพระรูปดังกล่าวย่องไปศึกแล้วเรียบร้อย
เราส่งพิติลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้นะคะ
ได้เจอกับเลขานุการเจ้าคณะตำบลดอนคาค่ะ
พระธวัชชัยถิระธรรมโม ท่านยืนยันบอกว่าอดีตเจ้าอาวาสลาสิกขาแล้ว
ตกใจเหมือนกันกับข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เจ้าอาวาสเป็นพระที่ทำดีพัฒนาวัดเรื่อยมา
ส่วนเครื่องรางของขลังที่ให้คนมาบูชาเนี่ยทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าอดีตเจ้าอาวาสไปลาสิกขาที่ไหนแต่พรุ่งนี้จะเดินทางเข้ามาพร้อมเจ้าคณะอำเภอ
การที่อยู่ด้วยกันมานี่คือไม่มีพฤติกรรมอะไรนะก็อยู่กันแบบลูกศิษย์ แบบพ่อปกครองลูกอะไรประมาณนี้ก็อยู่กันการเป็นพระ ครับถ้าหลักฐานมีก็ผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกความจริงก็คือความจริงความไม่จริงก็คือความไม่จริง สิ่งไหนถูกต้องก็คือถูกต้องสิ่งไหนไม่ถูกต้องก็คือไม่ถูกต้องเนาะ
ได้คุยกับชาวบ้านคนนึงนะคะพอรู้เรื่องปุ๊บน้ำตาเธอคลอเลยอะค่ะ
เธอบอกว่าเสียใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็สงสาร
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเกิดมาก่อนที่อดีตเจ้าอาวาสจะมาอยู่วัดนี้
ดูจากภาพแล้วน่าจะเกิดที่ที่ก่อนหน้านั้นแหละ
บอกคนเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้
ปัจจุบันท่านเป็นพระที่ดีพัฒนาวัดให้เจริญขึ้น
ตอนนี้รู้สึกใจหายมากที่รู้ว่าท่านลาศิกขาแล้ว
แล้วก็รู้สึกสงสารท่านมาก
จากนี้ไปหากท่านกลับมาเป็นคาราวาสชาวบ้านก็ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่เคย เขาก็สร้างโบสถ์ในจากโบสถ์ไม่มีอะไรเลยเขาก็สร้าง

ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต

แต่ว่าถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย
ก็ถือว่าขาดจากการเป็นพระตั้งแต่วินาทีนั้นแล้ว

อืมโอ้ประเด็นนี้ร้อนแรงมากนะครับ
กรณีของพระฉันบวบเนี่ยนะฮะก็จะได้ยินศัพท์แปลกเนี่ย
หลังนี้เยอะมากเลยนะครับ